ชัยภูมิเนี่ยมีสองแม่ลูกรักษาตัวหายแล้วนะคะ
สำหรับโควิดสิบเก้าแม่เนี่ยอายุสักประมาณสิบเก้าปีค่ะ
ลูกชายวัยหนึ่งขวบรักษาตัวหายแล้วกลับบ้านแล้ว
ทางครอบครัวและอสมรวมถึงคนในพื้นที่
ต้อนรับกลับบ้านอย่างอบอุ่นแบบนี้ค่ะ

ทันทีที่รถพยาบาลของโรงพยาบาลหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิค่ะ
จอดที่หน้าบ้านของคุณพระริดานะคะ

อุ้มลูกน้อยวัยหนึ่งขวบนะคะเป็นน้องผู้ชาย
ลงมาจากรถพร้อมกับการต้อนรับของบรรดาอสมชาวบ้าน
ที่ยืนมอบดอกไม้ให้แบบนี้นะคะ
หลังจากที่ทั้งสองรักษาหายขาดแล้วกลับบ้านนะคะ
นี่ค่ะ คุณพระริดาไปกราบเท้าคุณยายที่นั่งรอผูกข้อไม้ข้อมือ
รับขวัญหลานสาวแล้วก็เหรนกลับบ้าน
ด้วยความดีอกดีใจอบอุ่นแบบนี้ค่ะ
คุณพระริดาเธอเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดรายที่เจ็ดสิบ
ของจังหวัดชายภูมิส่วนลูกชายวัยหนึ่งขวบเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ป่วยรายเจ็ดสิบสามติดเชื้อมาจากแม่ของคุณพาริดา
ที่ทำงานอยู่ที่พัทยาชนบุรีแล้วก็คุณแม่เนี่ยกลับบ้านไปช่วงเทศกาล
กลับไปพัทยาก็ไม่สบายแล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้คุณภริดาแล้วก็ลูกชายเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงพอไปตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะก็
พบว่าติดเชื้อแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลชายภูมิ
หายขาดจากโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคม
แล้วก็กลับบ้านได้ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้

ทั้งคุณพระริดาแล้วก็ลูกชายวัยหนึ่งขวบต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน